ที่เขาไปโรงเรียนยังไม่มาโยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้อาจารย์ที่อยู่ข้างบนท่าน

ใช่ นี่เริ่มหายดีแล้วเริ่มเดินได้แล้ว

นี่ยืนนี่ดิ ที่น้องไอ้ที่เขาไปโรงเรียนอะ ครับครับ

ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
ที่ขา ประสบอุบัติเหตุเอาใส่เสื้อลง ไหน
วันไหนวันคนไหนวันไหนที่

เคี้ยวแตก ยานเพิ่งตื่นนอน
ขอบคุณครับ
เฉยๆลูก สู้ตาย
เนี่ยลูก นี่ เจ็บ เจ็บไหม ยกก็ใหญ่ สองกูมันไม่ใหญ่ เนี่ยยศไปนิมนต์อาจารย์ศิริธรรม
ไหนเดินเลยเดิน อ้าว เดินอย่างวันนั้นน่ะที่เราทำอะ อ่า อ่า เดินเลี้ยวกลับ มา
เดินกลับมาเดินกลับมาหนูเดินกลับมา
จะแบกเราวิ่งจะแบกเราก็จะแบกวิ่ง อืม